ตอนนี้คือวัดข้างหน้าวัดเข้าแล้ว

อยู่ที่ตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
มาหลังโบสถ์นี้เราจะเห็น
บรรดาคนที่มีความเชื่อและนักเสี่ยงโชคมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
และมาที่ตรงนี้ก็คือรูของพญาบึ้ง
รูใหญ่อ้าวบึ้งตัวใหญ่ก็ต้องรูใหญ่สิถ้ารูเล็กจะเข้าบ้านยังไงคุณคิดสิ
พญาบึ้งเนี่ยเขาบอกว่าเคยให้โชคกับคนในพื้นที่มาแล้วหลายงวด
ซึ่งครั้งนี้ชาวบ้านเขาก็มาทำการขอโชคขอลาบกับพญาบึ้งอีกครั้งหนึ่ง
ม้วนกระดาษเสี่ยงโชคลงไปในรูของบึ้ง
อะคุณปกติเขาจะใส่ไปแบบว่าสามชุดสามเซต
แล้วเขาก็จะดูแค่๓ใบแรกที่บึ้งเขียวมาคาบออกมา
ซึ่งแต่ละคนก็จะนำสิ่งที่ได้ไปเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่
ในงวดที่จะถึงต่อไปนี้อีกเช่นเคยเคย

จริงก็รอเขาจ้างอยู่ช่วงนี้ร้อนอย่างที่บอก
แต่ดูดิโอ้รูใหญ่อย่างนี้ มันเบอร์อะคุณ

เป็นเรื่องราวความเชื่อนะ

การใส่บางสิ่งบางอย่างลงไปในรูของ บึ้งมันก็เป็นการรบกวน เออ

ออกมาเป็นยังไงก็เห็นตามนั่นแหละค่ะ